เรื่องนี้ที่กาญจนบุรีค่ะคุณผู้ชมประเด็นที่ คุณครูวงโยธวาทิตนะคะ ถูกแจ้งความกรณีที่ไปทำโทษนักเรียนรุนแรงเกินกว่าเหตุแล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งก็คือไปล่วงละเมิดทางเพศลูกศิษย์ด้วยนะคะ อืมฮะ ครับ
ซึ่งล่าสุดครูท่านนี้ก็ไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วไปมอบตัวแล้วนะคะ
เนี่ยค่ะจากคลิปนะคะที่เพจสายใหม่ต้องรอดได้เอามาเปิดเผย
คนที่ถือไม้เรียวเนี่ยค่ะ
ก็คือเป็นผู้ควบคุมวงโยธวาทิศของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
จังหวัดกาญจนบุรีกำลังลงโทษเด็กนักเรียน

เพราะว่าเด็กเนี่ยไปแอบสูบบุหรี่ไฟฟ้า
แล้วก็มีการถ่ายคลิปนี้มานะคะ
รวมถึงนะคะทางเพจสายใหม่ต้องรอดเนี่ย
ก็พาเด็กนักเรียนคนหนึ่งของวงโยธวาทิตเป็นอดีตนะคะ
เข้าไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองกาญจนบุรีด้วยว่า
เด็กคนนี้ถูกครูคนที่อยู่ในคลิปเนี่ยกระทำอนาจารย์นะคะ
ขณะที่ทางตำรวจนะคะที่รับเรื่องนี้
นะคะก็ได้บอกว่า
ทางผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรีค่ะ
ก็บอกว่าตอนนี้ทางโรงเรียนพอทราบเรื่อง
ก็สั่งให้ครูคนนี้หยุดปฏิบัติหน้าที่

แล้วก็ตั้งกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริงนะคะ

นะคะตำรวจนำตัวครูไปที่ห้องสืบสวนสพเมืองกาญจนบุรี
แสดงหมายจับข้อหาพาบุคคลอายุเกิน สิบห้า ปี แต่ไม่เกิน สิบแปด ปีไปเพื่อการอนาจาร
แม้ผู้นั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามนะคะ
รวมถึงกระทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุกว่าต่ำกว่า สิบห้า ปี
โดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
และเป็นการกระทำอนาจารย์แก่สิทธิ์ที่อยู่ในความดูแล
ซึ่งครูได้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะ
นี่ค่ะนี่คือบรรยากาศเมื่อเช้านี้
ขณะที่เด็กนักเรียนแปดคนที่ถูกลงโทษ
ก็มาพบตำรวจและแสดงเจตจำนงไม่ขอเอาผิดครูค่ะ

ส่วนผลการสอบสวนเรื่องล่วงละเมิดค่ะ
เด็กนักเรียนสามสิบสี่คนให้ข้อมูลบอกว่า

และไม่เคยเห็นว่าครูมีพฤติกรรมดังกล่าว

แต่ว่าเรื่องของการลงโทษนั้นทางโรงเรียนเห็นว่า
เป็นการกระทำที่รุนแรงนะคะ
ก็เลิกจ้างครูคนดังกล่าวแล้ว
แล้วก็มีผลเมื่อเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ